มันคือถ้ำถ้ำหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
เขาเรียกกันว่าถ้ำเหล็กไหลค่ะ

คุณดูธรรมชาติก่อนได้ไหม
ทัศนัยคะงวดนี้มาหรือยัง

นี่คือพุทธสถานภูดานหายอยู่ที่ตำบลกุฎว่าอำเภอกุชินารายค่ะ
ยอดเขาภูดานหายเนี่ยชาวบ้านก็แห่กันมาท่องเที่ยวชมธรรมชาติ
แล้วก็กราบไหว้ขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไฮไลท์อยู่ที่ถ้ำใต้ฐานองค์พระเจดีพระธาตุเตโชค่ะ
เขาเรียกถ้ำนี้กันว่าถ้ำเหล็กไหลหรือว่าถ้ำมรกฏ
ในถ้ำจะประดิษฐานพระพุทธรูปทรงเครื่องเป็นพระประธานเนี่ยแหละค่ะ

แล้วก็รอบถ้ำเนี่ยจะมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในยุคพัทรกัป
ลงสีตามวันนะแก้วประจำแต่ละองค์
มีรอยพระพุทธบาทแล้วก็พญานาคเก้าเซียนให้ชมกันด้วย
เขาบอกว่าพระเจดีแห่งนี้ใช้เวลาก่อสร้างสามปีด้วยกัน
ไปได้อยู่ที่อำเภอกุชินาราย